คุณผู้ชมค่ะมากันที่ข่าวบันเทิงกันต่อแล้วกันนะคะ
ต้องออกมาตอบคำถามเรื่องราวของในค่ายเยอะแยะมากมายเลย
รวมไปถึงเรื่องของเด็กปั้นอย่างหนุ่มนิวชัยพลที่จะต่อหรือว่าไม่ต่อสัญญาด้วย ใช่
อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ต้องออกมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่สาวใหม่ดาวิกาเนี่ย
ถอนตัวจากละครค่ะทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะคะ
เรื่องนี้เขาจะว่ายังไงไปติดตามพร้อมกันค่ะ
อย่างนิวชัยพลที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยออกมาชี้แจงว่ายังไม่มีอะไรชัดเจนในเรื่องนี้
โดยได้ข้อสรุปว่าอีกฝ่ายไม่ขอต่อสัญญา

ซึ่งแม้ว่าคุณบอยจะยอมรับว่าเสียดาย
แต่ก็ยินดีให้โอกาสกับหนุ่มนิวได้ลองหาประสบการณ์ใหม่
พร้อมกับยืนยันว่ายังมีโอกาสกลับมาร่วมงานกันได้เช่นเดิมค่ะ

เพราะเราก็คุยกันเราก็อยากให้เขา ต่อสัญญาของเรา
แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะเขาขอเป็นฟรีแลนซ์นะครับ

เราจะทำงานกับเขาต่อไม่ได้ไม่ใช่นะครับ

ส่วนก่อนหน้านี้ที่เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ถึงสาวใหม่ดาวิกา
กับการถอนตัวกระทันหันจากละครของค่าย
หลังจากที่รับปากอย่างดิบดีนั้น
ซึ่งก็โดนมองว่าทั้งสองฝ่ายตอบไม่ตรงกัน

ว่ายังไม่ได้คอนเฟิร์มว่าจะรับเล่นหรือไม่
คุณบอยจึงชี้แจงว่าสาวใหม่ได้พูดคุย
กับทางผู้กำกับชื่อดังป้อนนิพนธ์
ซึ่งเขาไม่ได้เป็นคนที่คุยงานเอง
และไม่ได้เสียความรู้สึกกับนางเอกสาว
เพียงแต่ห่วงทีมงานที่ต้องชะงักอยู่เท่านั้นค่ะ

จุดเริ่มต้นคือจะทำเพราะว่า

เราก็เลยจะหยิบเรื่องนี้กลับมาทำนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีแพลนว่าจะทำเรื่องนี้

ผมว่ามันก็มันก็มันก็มันก็คงเป็นเรื่องปกติ
ที่ที่คิวมันชนคิวมันทับคิวมันอะไรยังไงนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าสิ่งสิ่งสำคัญคือผมผมห่วงทีมงานของผมมากกว่า
ผมว่าอันนี้มันก็เป็นความรับผิดชอบของของผม
ของทีมของของผู้บริหารของของช่องนะครับ
ที่ก็จะต้องหาอย่างอื่นมามาแทนทดแทนให้กับทีมงานนะครับ
ที่ที่เขาก็รออยู่ครับ